เพราะว่าเขาปิ๊งไอเดียในการเปิดรับบริจาคลอตเตอรี่เก่า
เอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์เพื่อใช้ในงานศพของคนยากไร้ค่ะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะ ดิฉัน น่าจะเก็บเอา เออดีนะโอ้
สุดท้ายคือพอตรวจแล้วไม่ถูกคือโยนโยนโยนอย่างเดียวอืม ฉีกด้วยบางที ใส่อารมณ์กับมันมากเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าใครมีลอตเตอรี่เก่าเหลือใช้แบบนี้ที่มันตรวจแล้ว ไม่ถูกรางวัลขออนุญาตนะ คุณคุณหยำยี่ทิ้งหมดอะ เออ ค่ะ เออครับ
ดีนะ ว่าไม่ถูก
น่าจะเก็บเอาไว้เนอะ
สาม สี่ ห้าดูให้หมดนะคะคุณถ้าเกิดว่ามีเอามาบริจาคกันได้นะหน้าตาดอกไม้จันทร์ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้สวยเนาะเป็นฝีมือของ
กลุ่มชาวบ้านสมาชิกจิตอาสาในพื้นที่ตำบลชากบกนะคะอยู่

นางสาวนายิกาศิลารัตน์นะคะคุณพี่เสื้อน้ำเงินท่านนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นจิตอาสารับจ้างแต่งหน้า
อุ๊ยคุณชนะสนใจไหม รับจ้างแต่งคุณพี่เขาเป็นจิตอาสาแต่ง ใช่ อะไร อ๋อแต่งหน้าเหรอแต่ง หน้าแต่งหน้าแต่งหน้าคนธรรมดาเงี้ยเหรอ
แต่งหน้าศพ โอ้ดีจังว่างมาแต่งโอ้จะบ้ายังไม่ตาย
แต่คุณพี่เขาจิตใจดีนะเขาเป็นจิตอาสาทั้งรับแต่งหน้าศพแล้วก็เนี่ยมาดูดิมาทำดอกไม้จันทร์ด้วยนะคะอ๋อดี ครับ
คือเห็นได้ว่าทางแบบหลายศพหลายครอบครัวไม่มีเงินที่จะจัดงานไม่มีเงินซื้อดอกไม้จันทร์ด้วยซ้ำ
เขาก็เลยคิดแบบว่าจะทำยังไงดีที่ทำดอกไม้จันทร์ที่มันไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์นะ
ก็เห็นคนเอาลอตเตอรี่เก่าๆที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ยมาทิ้งในขยะตามท้องถนนเขาก็เลยปิ๊งไอเดียว่า
งั้นเอาไอ้เจ้าลอตเตอรี่เก่าเนี่ยมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่านะคะก็เลยเอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์มีทั้งหมดสองแบบ
ก็คือแบบผีเสื้อแบบผีเสื้อแบบนี้จะใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมดสองใบใช้เวลาทำตัวละสองนาทีเองแป๊บสอง นาที เออ
บนี่นี่ผีเสื้อเห็นไหม มีใบบนแล้วก็ใบล่าง ก็คือใช้สองใบ ค่ะ ครับ
แล้วก็แบบดอกกุหลาบจะใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมดสี่ใบอันนี้ใช้เวลาทำนานกว่าหน่อยก็คือทำประมาณสี่นาที
แต่ว่าทำบ่อยๆคุณจะทำเร็ว ขึ้นเนาะด้วยความ ชำนงชำนาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับเอเชีย มา จาก อิตาลี
เธอก็เลยมีการระดมเพื่อนจิตอาสากับชาวบ้านให้มาช่วยกันทำทำเสร็จปั๊บก็เอาไปมอบให้กับวัดหนองกรับ
เพื่อไปใช้ในงานศพของผู้ยากไร้รวมถึงใช้ในงานศพที่เธอไปเป็นจิตอาสาแต่งหน้าศพให้ด้วยนะคะ
และเธอบอกว่าเธอมีเป้าหมายด้วยนะ ตั้งใจว่าจะทำไปจนถึงหนึ่งล้านดอก โอ้พี่สุดยอดเลยเนาะ ยังไง ให้ถึงหนึ่งล้านดอก
จิตใจพี่แบบสุดยอดจริงนับถือมากเลย
ด้วยถ้าเกิดเราไม่มีความสามารถในการประดิษฐ์ประดอย
บริจาคอย่างเดียวก็ได้ ใครสนใจอยากจะบริจาคลอตเตอรี่เก่านะคะ ครับ
ไปได้บริจาคกันได้ส่งไปที่วัดหนองกลับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเลยจ้า
หรือใครสนใจอยากจะลองประดิษฐ์จริงๆเดี๋ยวนี้ใน YouTube YouTube เนี่ยเขามีสอน
เรามีลอตเตอรี่เก่าเหลือใช่ไหมเราประดิษฐ์แล้วเราส่งไปก็ได้
ได้เหมือนกัน นะไม่ต้องทิ้งเป็นขยะนะก็เกิดประโยชน์ขึ้นด้วย
เดี๋ยวรอดูว่างวดนี้ลอตเตอรี่ที่มีอยู่ในมือ จะเหลือเยอะแค่ไหน
นะคะก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียทิ้งนะคะ